รถกระบะคันหนึ่งไหลลงไปในบ่อน้ำ
ทีนี้ตอนที่กำลังจะเอารถกระบะขึ้นมา

ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์

ชาวบ้านเขาเห็นว่ามีพฤติกรรมแบบที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ค่ะ
คนนี้เขาแกมี
ทำแบบนี้ไม่ได้ทำไม่ได้นะเดี๋ยวเราเจอกัน

ก็บอกว่าเอ๊ะเป็นสิ่งที่

มีเซนต์เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณ

เออแล้วก็เลยไม่รู้ว่า

กระบะทะเบียนบ่อใบไม้งองูเจ็ดสองแปดเก้าปทุมธานีเนี่ย
คือไหลลงไปอยู่ในบ่อน้ำนี้
แล้วคุณเห็นโดยรอบไหมฮะโดยรอบขอบบ่อ
มันเป็นเศษซากของสารพระภูมิเก่า
ที่เหมือนมีคนเอามาทิ้งไว้เต็มไปหมดเลย
คุณสารเพียงตาเอ่ยสารเจ้าที่เอ่ยเนี่ย

กว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว หกสิบ เมตร เป็นบ่อใหญ่เลยนะคะครับ
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์นี้ตำรวจสพกบินบุรี

จากนายชูชาติยินงามอายุหกสิบสี่ปี
บอกว่ารถกระบะของเขาเนี่ยมันไหลดูสิ

เห็นแต่เป็นโครงเหล็กเนี่ยค่ะตรงท้ายกระบะ
ใช่จุดตรงนี้คือหนองปลาแขยงที่ตำบลเมืองเก่านะ
พอตำรวจไปถึงช็อกแรกก็คือ
ที่เห็นพวกสารพระภูมิแล้วใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นก็มาเจอเหตุการณ์
ก็คือนางจิตมีอาการร้องเอะอะโวยวายอีก
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ค่ะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ที่เห็นว่ามันเป็นพื้นที่เหมือนที่รกร้าง

ว่าเมื่อก่อนนี้ตรงนี้มันเป็นป่าช้าเก่า
อะทีนี้เราต้องค่อยไล่เลียง
ค่อยแยกเหตุการณ์ว่าอะไรมันเกิดก่อนเกิดหลัง

เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
คือวันที่เกิดเหตุก็ขับรถมา
จอดบริเวณตรงนี้ประจำเลย
ซึ่งปกติเนี่ยนะคะเขาจะตักน้ำจากบ่อตรงนี้

ก็จะมีการบรรทุกน้ำใส่รถกระบะ

ทุกครั้งเวลาขากลับ
ตัวนายชูชาติเนี่ยเขาจะจอดรถเก็บก้อนหิน
ที่มีคนเอาพวกเศษหินซากประหลักหักพังต่าง

เศษหินเศษปูนเขาจะไปถมที่ที่บ้าน

รถกระบะคันนี้นะเขาไม่ได้ดับเครื่อง

ลงมาเก็บพวกก้อนหินเศษปูนอะไรพวกนี้ค่ะ

รถไหลลงไปต่อหน้าต่อตาเลย

ตอนที่คุณอาชูชาติเขาจอด
แล้วก็หันไปเพื่อจะเก็บหินเพียงแป๊บเดียวเอง

อาชูชาติบอกว่าคือรถไม่ได้ใส่เกียร์เกียร์

ไม่ได้ใส่เกียร์พีหรือว่าเกียร์จอดสนิทไว้

ตกใจเห็นแต่โครงรถนิดเดียว
แล้วหลังจากนั้นรถก็จมมิดเลยนะฮะ

แล้วก็แจ้งกู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมกบินบุรี
แล้วก็รถยกให้มาลากรถกระบะของคุณชูชาติ

ใช้เวลาในการลากรถดึงรถอยู่ประมาณสิบนาทีเหมือนกัน

ใช่ แปลกใจว่าว่าเขา ว่ามีอะไรหรือเปล่า

หรือว่าไปเก็บของอะไรที่ไม่ควรเก็บหรือเปล่า
ใช่แล้วประกอบกับจังหวะที่กำลังจะรอรถราก
ก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนางจิตมีอาการ
คือเอะอะโวยวายตอนที่หน่วยกู้ภัยกำลังจะลากรถเนี่ยนะคะ
แล้วพอหลังจากนั้นนะไปถามตัวนางจิตเอง

อาจจะเป็นไปได้นะเจ้าแม่ตะเคียนที่เธอนับถือเนี่ย
ออกมาแสดงตนองค์ลงหรือเปล่า
ประทับร่างหรือเปล่าที่ทำให้เธอแสดงอาการแบบนั้นออกมา
ทีนี้ค่ะพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

เป็นเพราะว่าไม่ได้ใส่เบรกมือส่วนหนึ่งถูกแล้ว
แต่ว่าอาการตรงนี้ค่ะคือก็ยังหาคำตอบไม่ได้
ทีนี้เขาก็นี่ดูทะเบียนรถนะคุณ
ทะเบียนรถเนี้ยเจ็ดสองแปดเก้าเนี่ยตรงนั้นน่ะนะ
ตอนที่คนเขาไปอยู่เยอะเขาเจอเป็นอีกอันด้วย

เจอลอตเตอรี่เปียกน้ำตกอยู่สภาพเกือบขาดแล้ว
แล้วเขาก็ไปดูเลขท้ายของลอตเตอรี่อีกด้วย
สลากนี้เป็นสลากของคุณชูชาติหรือเปล่า
เพราะว่ามันเหมือนอยู่ในเก๊ะอยู่ในกระเป๋า
มีสมุดบัญชีอะไรอยู่ด้วยนะฮะ
คุณชูชาติก็เลยดึงออกมาให้ดูนี่สลากใบนี้นะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น